วักกระเป๋าดูแล้วเนี่ยแบบโอ้โห

เพราะอะไรไข่ไก่ไข่ไก่นี่ถือว่าเป็นของติดครัว

แต่ว่าตอนนี้ราคาพุ่งแรงแรงมาก
คิดดูสิเดือนเดียวปรับขึ้นรอบละหกบาท
บาทหกบาทสามรอบเป็นสิบแปดบาทต่อแผงคุณ
เท่ากับแผงหนึ่งพลวดไปแล้วสิบแปดบาท
ใช่มันแพงอะไรแบบนี้

คุณผู้ชมส่งมาบอกกันหน่อยมันกระทบหมดล่ะค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารตำสั่งด้วย
ผู้บริโภคอย่างเราด้วยนะคะ
ซึ่งพาไปดูกันหน่อยละกันที่ระยอง
แม่ค้าที่เขาขายไข่รายใหญ่ที่ระยองเนี่ยนะ
เดือนเดียวไข่ไก่ทุกขนาดเลย
ปรับขึ้นมาสามรอบแล้วรอบละหกบาท
แปลว่าแผงนึงเนี่ยหกสามสิบแปดบาท
สูงที่สุดเป็นประวัติการค่ะคุณผู้ชม

ไข่เป็ดก็แพงเหมือนกันไม่ใช่ไข่ไก่อย่างเดียวนะ
ไปคุยกับแม่ค้าขายไข่ที่ตลาดสตาร์ค่ะ
บอกว่าราคามันพุ่งลูกค้าก็บ่นไม่รู้จะทำยังไง
ก็ในเมื่อราคาส่งมาสูงขายก็ต้องขายสูงสิ
ฟาร์มบอกแบบนี้ อาหารสัตว์มันแพงค่ะ
อากาศร้อนแม่ไก่จะไข่น้อยลง
อันนี้แหละเป็นสาเหตุที่ไข่แพง

ก็บอกว่าพอไข่มันขึ้นราคามันก็กระทบต้นทุน
ลองฟังหน่อยว่าแม่ค้าเดือดร้อนขนาดไหนค่ะ
ข้าวราดหนึ่งอย่างข้าวราดพะโล้หนึ่งอย่างสี่สิบห้าบาทหมูสอง
ชิ้น ไข่ฟองหนึ่งสี่สิบห้าบาทลูกค้าบ่นว่าแพงเอาไปลงโซเชียลเลยนะ
ขายแพงว่าแต่น้ำตาลก็ขึ้นยี่สิบแปดบาทต่อกิโล
แล้วตอนนี้ไข่ดาวเราขายใบละเท่าไหร่?

ขายแพงแต่ว่าไม่มีกำไรเลย
ต้องขายแบบเอาไข่ดาวเพิ่มใช่ไหม
คุณบุ๊คเอาเพิ่มใช่ไหมเอาไข่ดาวเพิ่มฟองละสิบบาท
คุณขวัญเอาไข่ต้มเพิ่มใช่ไหมฟองละสิบบาท
นี่แหละค่ะพาไปต่อกันหน่อยละกันที่ขอนแก่น
ขอนแก่นเนี่ยพาไปร้านขายไข่สดนะคะอยู่ที่อำเภอเมือง
นี่เขาขายไข่ไก่มายี่สิบกว่าปีแล้วนะ
แต่ราคาตอนนี้แพงที่สุดเท่าที่เคยขายไข่มาเลย

ตอนนี้ที่ฟาร์มเขาบอกว่าอยู่ในช่วงเปลี่ยนแม่ไก่ชุดใหม่

แล้วเรื่องนี้นะมันกระทบกับผู้บริโภคอย่างเรา
กรมการค้าภายในเองก็ตรวจสอบราคาขายไข่ไก่อย่างต่อเนื่อง
เขาบอกว่าราคาขายปลีกมันสอดคล้องกับราคาต้นทุนที่ปรับขึ้น
อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกรม
ตอนนี้มันมีทั้งเรื่องภัยแรงเรื่องร้อน
แม่ไก่ก็เลยออกไข่น้อยลงขนาดก็เล็กลง
ทางกรมยืนยันด้วยนะว่าเดี๋ยวฝนตก
ไข่ไก่จะกลับมาสู่ภาวะปกติเดือนนี้

ไก่ก็ออกไข่น้อยไข่ก็ไม่ค่อยโตเท่าไห
ดังนั้นไข่ขนาดใหญ่ไซส์ใหญ่มันก็เลยแพงขึ้นนะครับ
เป็นไปตามกลไกแต่ว่าแพงสุดในรอบยี่สิบปีเลยนะ
ใช่เมื่อวานเพิ่งไปซื้อไข่ไก่ที่ตลาดมา
ดิฉันอาจจะชอบไข่ไก่เบอร์ศูนย์อยากได้ใหญ่ไง

เบอร์ศูนย์ไม่ได้รับมานานแล้วมันไม่มีเลยมีแต่เบอร์หนึ่ง

ฉันห่วงอะไรรู้ไหมไม่ใช่ไข่ไก่เดี๋ยวไข่เป็ดเนี่ยขึ้นราคาตามแล้ว
มันกลายเป็นว่ามันเป็นส่วนประกอบสำคัญในอาหารหวานหลายชนิดด้วย
อย่างที่บอกรอหน้าฝนนะตอนนี้หน้าฝนแล้วฮะ
แม่ไก่ก็คงจะออกไข่ได้มากขึ้นนะครับ